ช่วงนี้ข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์นะคะ

สำหรับคดีการหายตัวไปของน้องชมพู่นะคะ
เกิดขึ้นที่พื้นที่จังหวัดมุกดาหาร
จนถึงวันนี้ประมาณยี่สิบเจ็ดวันผ่านไปแล้วนะคะ
ตำรวจยังคงลงพื้นที่และทำงานอย่างหนัก
โดยเฉพาะเรื่องของการสอบปากคำคนในหมู่บ้าน
ผ่านไปละสามสี่รอบแล้วนะการสอบปากคำ
แล้วก็ขยายเพิ่มมากขึ้นเรื่อย
ครั้งที่แล้วสอบกันทั้งหมู่บ้าน

บอกว่าลูกบ้านคนไหน
วันนั้นวันที่ออกไปตามหาน้องชมพู่
ใครที่ไปบ้างมาลงชื่อหน่อย
เพราะตำรวจอยากจะสอบปากคำอีกครั้ง
วันที่ไปตามหานี่มีสี่วันด้วยกัน
ใครก็ตามที่ไปในสี่วันนี้
มาให้ปากคำแต่ว่าต้องมาลงชื่อก่อนนะ

โดยได้รับค่าเสียเวลาคนละสามร้อยบาท

ที่ไปช่วยตามหาน้องชมพู่มารายงานตัวหน่อย
เพื่ออะไรเพื่อจำลองเหตุการณ์

ช่วงเวลาที่ออกตามหาน้องชมพู่
ใครเดินไปที่จุดไหนทำอะไร
เพราะตอนนี้ตำรวจบอกว่า
กลุ่มบุคคลต้องสงสัยบางคน
ให้การเวลาไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริง
ชาวบ้านที่ช่วยตามหาและมาลงชื่อ
จะได้เงินคนละสามร้อยบาทนะคะ
คนแรกที่มาลงชื่อมาก่อนใครเพื่อนเลยค่ะ
นายชัยพลวิพาหรือลุงพล

และนางสาวสมพรหลาโพหรือป้าแตน

ทราบว่าทั้งสองมาลงชื่อแต่เช้า

ซึ่งสอบถามไปเขาก็บอกเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
มาลงชื่อคนแรกเลยและนอกจากนี้ก็บอกว่า
ก็เดี๋ยวมีงานต่อไปกรีดยางก็เลยมาลงชื่อแต่เช้านะคะ
ตลอดทั้งวันมีชาวบ้านไปลงชื่อทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนนะคะ
ประชากรในหมู่บ้านมากกว่าสองร้อยคนค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าวันนี้นะคะเจ็ดมิถุนายน ตำรวจ
จะได้รายชื่อทั้งหมดไปแล้วแล้วก็จะเอามาจำลองเหตุการณ์

ในฐานะผู้ใหญ่บ้านค่ะไม่แสดงความคิดเห็นแล้วกัน
สรุปแล้วจะเป็นคนในหรือคนนอกหมู่บ้าน

ชาวบ้านหมู่บ้านอื่นเขาก็ขึ้นไปได้เช่นเดียวกัน

ชาวบ้านก็ไม่กล้าจะไปทำอาหารกิน
ผลกระทบก็คือหนึ่งการหวัดระแวง
เพราะว่าผู้ต้องหาก็ยังจับไม่ได้
การทำมาหากินประกอบอาชีพ
ทุกคนก็ต้องมีภาระมีค่าใช้จ่ายทุกคน
ปัญหาผลกระทบชาวบ้านเดือดร้อน

แต่ชาวบ้าน ให้ความร่วมมือ เจ้าที่ตำรวจ ทุกคน
และไม่หนีออกจาก หมู่บ้าน
พร้อมที่จะให้ข้อมูลทุกอย่าง เพื่อจะปิดคดีนี้
ช่วงนี้นะคะมีประเด็นเกี่ยวเนื่องกับผู้ต้องสงสัยเพิ่มเติมขึ้นมาหนึ่งข้อมูลค่ะ
เป็นผู้ต้องสงสัยที่ระบุว่า
ขึ้นไปซ่อมประปาของหมู่บ้าน
ในพื้นที่ใกล้กับจุดที่พบศพของน้องชมพู่
และช่วงเวลาที่ขึ้นไปคือ สิบเอ็ดถึงสิบ
คือเป็นช่วงเวลาการหายตัวไปของน้องชมพู่อะค่ะ

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าการดูแลเรื่องประปา
มีกรรมการที่ดูแลเรื่องนี้อยู่ในหมู่บ้าน สิบห้า คนด้วยกัน

สมบัติคือคนแรกที่ไปเจอศพน้องชมพู่นะคะ
และอีกคนคือลุงพลก็คือลุงเขยของน้องชมพู่
และช่วงที่ชมพู่หายตัวไปจนไปพบเป็นศพ
น้ำปลาปลาหมู่บ้านไม่ได้มีปัญหาด้วย
ผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้ก็ใช้การได้ตามปกติ
แต่จะมีปัญหาช่วงงานวันเผาศพที่ใช้น้ำมาก
น้ำปลาปลาไหลช้าแล้วก็มีสะดุดบ้าง
ก็อาจจะเป็นช่วงเวลานี้ที่บุคคลต้องสงสัยขึ้นไปภู

แต่หากชำรุดเสียหายต้องซ่อมจนต้องขึ้นไปทุกวันเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านบอกไม่มีค่ะ
ขณะที่แม่ของน้องชมพู่บอกว่าวันที่ห้าที่ผ่านมานะคะเป็นวันพระค่ะ
ปกติแล้วคุณแม่บอกว่าตั้งแต่น้องชมพู่หายตัวไป

แต่เมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมาเป็นวันพระฝันถึงลูกเป็นครั้งแรก
ความฝันคุณแม่เล่าให้ฟังเห็นลูกสาวใส่ชุดไทย
ไทยนี้เป็นชุดที่จะต้องใส่ไปโรงเรียนนะคะ
แต่เห็นลูกใส่กลับด้านมันเห็นตะเข็บเสื้อโผล่ออกมาด้านหน้า
นั่งอยู่ที่แคร่หน้าบ้านมองมาที่เธอสีหน้าเรียบเฉย
พยายามถามลูกสาวหนูทำไมใส่เสื้อกับลูกล่ะกลับด้านล่ะลูก
แต่ลูกสาวก็ไม่ยอมตอบนั่งหน้านิ่งเลย
จากนั้นเธอก็ขยับตัวไปหาลูก
พยายามถอดกระดุมคือพยายามทำให้มันถูกต้องอะค่ะ

แต่แกะกระดุมแกะยังไงก็แกะไม่ออก
สะดุ้งตื่นขึ้นมาฟังเสียงคุณแม่
คุณแม่พูดแบบนี้เล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ
เชื่อว่าความฝันครั้งนี้ถือว่าดวงวิญญาณของลูก
น่าจะกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วเพราะว่าหลายคนค่ะก็บอกว่า
ลูกยังอยู่ที่ภูเหล็กไฟบ้างบรรดาร่างทรงต่างเนี่ยนะคะ

ถ้าฝันแบบนี้แสดงว่าลูกกลับมาที่บ้านแล้ว

ส่วนความหมายที่ลูกสาวใส่เสื้อกลับด้าน

ยังนึกไม่ออกจริงว่าลูกจะต้องการสื่ออะไร
นี่เป็นมุมของ อาจจะมีนัยยะอะไรหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะ